ก็ได้ให้การรับรองนายโดนัลด์ทรัมป์
เป็นตัวแทนพักเพื่อลงชิงชัยในตำแหน่งประธานธิบดีสหรัฐ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
แม้ว่าจะเกิดความวุ่นวายจากกลุ่มต่อต้านในทรัมป์
แล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่อนางเมลาเนียภรรยาของนายทรัมป์
รวมไปถึงความเป็นเอกภาพในพักที่มีสมาชิกอีกไม่น้อย
ที่ไม่ต้องการให้นายทรัมป์เป็นผู้แทนพัก
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือนายโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพักรีพับลิกัน
ชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ในการเลือกตั้งที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้
เขาได้รับการรับรองจากสมาชิกพรรค
อย่างเป็นทางการในการประชุมใหญ่ที่เมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สนับสนุนนายทรัมป์
เอกภาพภายในพรรคยังเป็นประเด็นที่ถูกจับตามอง
โดยการประชุมใหญ่ในวันจันทร์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้น
เมื่อกลุ่มต่อต้านในทรัมป์เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนกติกาการลงคะแนนเสียง
ซึ่งประธานจะใช้วิธีคาดคณีว่าฝ่ายใดมีคะแนนเสียงเหนือกว่า
ซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วม
แต่ประธานได้กล่าวว่าฝ่ายต่อต้านในทรัมป์มีเสียงไม่เพียงพอ
ขณะที่นายจอร์จบุชพ่อลูกอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
นายมิต รอมนี่ อดีตคู่แข่งชิงตำแหน่งตัวแทนพรรคของนายทรัมป์
และนายจอนคาซิกผู้ว่าการรัฐโอไฮโอ
กลับเลือกที่จะไม่เข้าร่วมในการประชุมใหญ่ครั้งนี้
มีกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนมารวมตัวกัน
เพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยต่อการใช้ความรุนแรงของตำรวจสหรัฐ

และเรียกร้องให้นักการเมืองออกนโยบายลดช่องว่างระหว่างคนรวยและคนจน
ภายหลังจากที่เหตุวุ่นวายได้สงบลง
นายทรัมป์ได้ปรากฏตัวขึ้นบนเวที
พร้อมแนะนำนางเมเลเนียทรัมป์ภรรยาเชื้อสายสโลวีเนียของเขา
โดยนางเมลาเนียได้เล่าถึงชีวิตของตน
จากที่เคยเป็นนางแบบและผู้อพยพจากสโลวีเนีย
จนมาพบกับนายทรัมป์ซึ่งเป็นคนที่ชาญฉลาดและเอาใจใส่
พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่านายทรัมป์จะเป็นตัวแทนของชาวอเมริกันทุกกลุ่ม
ทั้งชาวคริสต์ชาวยิว ชาวมุสลิม
กลุ่มคนเชื้อสายลาติน กลุ่มคนเชื้อสายแอฟริกัน
และชาวเอเชีย รวมไปถึงคนจนและชนชั้นกลาง
แต่นางเมลาเนียกลับถูกวิพักษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงว่า
ลอกสุนทรพจน์ของนางมิเชลโอบามา
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและภรรยาของประธานาธิบดีบารักโอบามา

แม้ว่าที่ปรึกษาแคมเปญของนายทรัมป์จะออกมาปฏิเสธว่า
ไม่ได้ลอกเลียนสุนทรพจน์ของนางโอบามา
แต่เรื่องนี้ได้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของนางเมลาเนียทรัมป์

ที่ได้กล่าวสุนทรพฤษต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก

นางเมลาเนียแทบไม่มีบทบาทในการหาเสียงของทรัมป์เลย
ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน
นอกจากนี้การลอกสุนทรพจน์ของนางมิเชลโอบามา

เพราะในการประชุมใหญ่ของพักรีพับลิกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตัวแทนพรรครีพับลิกันหลายต่อหลายคน

การสะดุดขาตัวเองครั้งใหญ่ของนายโดนัลด์ทรัมป์ สลิสายุตนันท์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน